ที่ระดมเงินในการไปช่วยเหลือตำรวจที่บาดเจ็บ
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ปรากฏว่าเพจนั้นที่เป็นการระดมเงินนะนะ

จริงได้เงินบริจาคมาเป็นล้าน
แต่เอาเงินไปช่วยเหลือจริงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง
ตอนนี้เพจแหม่มโพดำเขาออกมาโพสต์แฉเรื่องนี้แล้วนะครับ
เฟซบุ๊คชื่อดังอย่างแหม่มโพดำนะครับ
มีการโพสต์แฉเพจดังเพจหนึ่ง
หลังจากเพจนั้นได้ระดมเงินบริจาค
เพื่อช่วยเหลือตำรวจที่รับบาดเจ็บ
จากการปฏิบัติหน้าที่ภายใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

แฮชแท็กคำแถลงของเพจอัศวินวิสัยโจร
ได้เงินมาล้านแปดแต่เงียบกริ๊บ
ให้เหยื่อไม่กี่หมื่นตีเนียนไป
พอเจอแหกโอนไปเพิ่มอีกแสนห้า

และก็ยังถือวิสาสะโอนให้เหยื่อรายอื่นอีกสามแสน
ส่วนเงินที่เหลืออมไว้ล้านกว่า
เอาไว้บริหารเพจต่อนี่มันโกงกันชัด

คนแบบพวกคุณไม่สมควรทำเพจระดมทุนอีกต่อไป
ตลอดทั้งปีทำแบบนี้มากี่รอบแล้วล่ะ
ถ้าควีนไม่ออกตัวมาหลายวัน

ก็มีสมาชิกผู้ใช้เฟซบุ๊คหลายคน

พร้อมกับอยากให้เพจควีนเนี่ย
ตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนชัดแจ้ง

เขาก็อยากให้ถึงมือผู้ที่รับบริจาค
ก็คือตำรวจผู้ที่รวมทั้งเหยื่อ

ออกมาแถลงชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ
ธรรมนองที่ว่ามีการปิดบัญชีที่รับบริจาค

พร้อมกับบอกว่าส่วนหนึ่งก็โอนไปช่วยเหลือ
ให้เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่แล้ว
และโอนไปให้ท่านอื่นแล้วด้วย
รวมไปถึงจัดทำของชำรวยเพื่อระดมทุน
แต่หลายคนก็แสดงความคิดเห็นทำนองว่าไม่เหมาะสม

เพื่อช่วยเหลือเป็นรายเฉพาะบุคคล
ไม่ได้เป็นการระดมทุนเพื่อเอาไปไว้เป็นกองกลาง

แสดงว่าตอนที่เขารับบริจาคเขาระบุระบุเหตุการณ์ขึ้นมา

แล้วก็ระบุผู้ที่ได้รับบาดเจ็บผู้เสียหาย
ใครต้องการช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ให้ส่งมา
ทีนี้เขาก็เลยมองว่าเป็นการจ่ายเงิน

คนบริจาคอยากจะบริจาคแบบนี้

แต่คนทำเพจเอาไปมอบให้ในรูปแบบอื่น

หากใครที่บริจาคมาแล้วไม่พอใจ
สามารถติดต่อกลับมาเพื่อคืนเงินบริจาคได้
แต่ทางเพจก็บอกว่าเงินไปถึงมือผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็หน่วยงานหรือว่าคนอื่นแล้วนี่นะครับ

ดังกล่าวก็ได้ขอให้รอการชี้แจงจากทางผู้ใหญ่ก่อน
แล้วจะออกมาแถลงเพื่อชี้แจงรายละเอียดอย่างชัดเจนอีกครั้ง
ซึ่งคาดว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในวันนี้